ไปกันต่อที่จังหวัดนครนายกนะคะคุณผู้ชมมันมีมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่น
เป็นมอเตอร์ไซค์สองคันขับแข่งกันมานะคะบนถนนสายสุวรรณสอนขาเข้าอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
แต่แล้วจู่ๆหนึ่งในคันของมอเตอร์ไซค์ที่ขับแข่งกันมานั้นพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
จนกระทั่งกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุบันทึกภาพไว้ได้
คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีเขียวนั่นคือคันที่พุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบแปดล้อ
แล้วก็เหมือนแบบบาดเจ็บอยู่กลางถนน
จากนั้นก็จะมีนี่นะคะมอเตอร์ไซค์ที่แบบเป็นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนที่ว่าแข่งกันมาด้วยกันนั่นแหละ
ขับวนมากะว่าจะลงมาให้ความช่วยเหลืออยู่กลางถนน
แต่แล้วจู่ค่ะนาทีนี้มันมีกระบะพุ่งชนมาอีกซ้ำรอบสองอะ
เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนคือลูกศรสีเหลืองใช่ไหมที่กะว่าจะมาดูเพื่อนที่เจ็บอยู่
นี่แล้วก็กระบะเนี่ยค่ะลูกศร้ สีแดงกระบะคันนี้ก็พุ่งชนโอ
แล้วก็เป็นเหตุให้ตัวพลเมืองดีที่กะว่าเป็นเพื่อนกันนั่นแหละจะมาช่วยกัน
จะมาช่วยเพื่อนอีกคนที่บาดเจ็บอยู่กลางถนนสุดท้ายตัวเองเนี่ยโดนกระบะพุ่งชนจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดที่บริเวณด้านหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง
บนถนนสายสุวรรณสอนเมืองนครนายกนี่แหละค่ะบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
มอเตอร์ไซค์สองคันนี้ก่อนเกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นวงจรปิดอาจจะแบบไกลๆนิดนึงด้วยความที่เป็นกลางดึก
คือเขาแข่งกันมาแข่งกันมาเสร็จแล้วคันแรกเนี่ยพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อก่อน
แล้วก็เพื่อนก็เลยกะว่าจะมาช่วยไอ้เพื่อนจังหวะที่กำลังมาจอดรถช่วยอยู่กลางถนนนั่นแหละค่ะก็ถูกรถกระบะที่ขับตามมาพุ่งชนอย่างจัง
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ก็เลยบอกว่า คันแรกเนี่ยนะคะก็คือเป็นรถของนายพงศกรส่วนรถอีกคันนะคะที่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่กะว่าจะมาช่วยเป็นมอเตอร์ไซค์ของนายอลงกลดนะคะ ครับ
ซึ่งทั้งคู่ก็ขับแข่งกันมาจนกระทั่งแบบเฉี่ยวชนกับรถบรรทุกสิบแปดล้อก่อนนะคะคันแรกเนี่ยก็คือคันมอเตอร์ไซค์ของนายพงศกรเนี่ยนะคะพงศกรเนี่ยเฉี่ยวชนรถสิบแปดล้อแล้วก็บาดเจ็บอยู่กลางถนนทีนี้มอเตอร์ไซค์ของตัวนายอลงกฎก็เลยจะลงมาช่วยสุดท้ายก็เลยโดนกระบะเหยียบจนกระทั่งตายแบบนี้เบื้องต้นคนขับรถกระบะยืนยันนะคะว่าไม่ได้เมาแต่ว่าขับมาน่ะไม่เห็นจริงๆว่าข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุแล้วก็ก่อนหน้านี้คนขับรถกระบะเขาบอกว่าคือจำได้ไงว่ามอเตอร์ไซค์
ทั้งสองคันน่ะขับแซงแล้วก็แข่งเขาแบบเลยข้างหน้าเขาไปแล้วเขาก็เลยไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็เบรกไม่ทันในระยะประชันชิดนะคะจนกระทั่งพุ่งชนอย่างจังแบบนี้ค่ะ กับ ซี พี อาร์ ผมไม่เห็นเพราะว่าตรงนี้มืด
ผมเห็นแค่สุดระยะไฟผมแล้วฟิล์มผมมันมืด ครับแต่เขาชนแต่ผมเห็นก็ไม่เห็นว่าเขาชนกันข้างหน้าพอเขาลุกเขาเหมือนว่าเพิ่งล้มไปแล้วผมหักหลบไม่ทันแล้วพี่เพราะว่ามันสุดระยะไฟผมถ้าไม่เชื่อลองไปดูแล้วแล้วตรงนี้มันมืดด้วยพี่ ไฟผมมันฟิล์มแปดสิบอะ อ่าฮะ อ๋อ ก็สรุปคือง่ายๆมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยแข่งกันมา ใช่
แล้วก็เสียหลักไปชนรถบรรทุกครับทำให้เขาล้มครับ
แล้วคุณก็ตามหลังมาหักหลบไม่ทัน โอเคแล้วคุณจะไปไหนกำลังจะไป ครับผม
กลับบ้านครับมาส่งของที่ปราจีนบุรีครับ บ้านคุณอยู่ไหนครับ?

ไม่ดื่มเป่าได้เลยครับ เนี่ยค่ะ
ขณะที่ด้านของคนขับรถพ่วงสิบแปดล้ออีกคันหนึ่ง
เขาก็บอกว่าเขาขับมาด้วยความเร็วแบบไม่เยอะมากนะ
ขับมาช้าแต่แล้วจู่มอเตอร์ไซค์ของตัวคนเจ็บอะค่ะ

ก่อนที่จะมีกระบะมาชนซ้ำมอเตอร์ไซค์เพื่อนเขาอีกคน

กระทั่งเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนด้วยกัน
ก็คือเป็นตัวนายอลงกฎนะคะวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง

แล้วก็เชิญตัวทั้งคนขับรถพ่วงรถคนขับรถกระบะ
แล้วก็พยานไปสอบปากคำเพื่อดำเนินการ
ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ

ครอบครัวเองก็คงจะโศกเศร้าเสียใจอย่างมากนะฮะ